เรื่องวุ่นของผู้เช่ากับผู้ให้เช่า

เรื่องนี้นี่แบบฟังแล้วหัวจะปวดมากจริง
คุณผู้ชมก็ต้องนวดขมับรอกันหน่อยนะฮะ
คุณป้าท่านหนึ่งเป็นเจ้าของอาคาร
อาคารพาณิชย์แล้วก็ให้คนมาเช่านะฮะ
แต่คุณป้าท่านนี้ไม่พอใจผู้เช่า
เพราะผู้เช่าตอนแรกบอกว่าจะเปิดร้านขายอาหารทะเล
ทำไมไม่ทำตู้กระจกให้มันสวยงาม

ขายตั้งแต่วันแรกยันทุกวันนี้ยังอยู่เลย
แล้วทำไมถึงไม่ขายทั้งวันมาขายอย่างเดียวแค่

เธอเนี่ยขี้เกียจเธอเปิดร้านแค่นี้

จริงป้าแค่ได้ค่าเช่ามาป้าก็น่าจะพอใจแล้วเนาะ
แต่ป้าไม่พอใจผู้เช่า
แล้วเข้าไปด่ากราดผู้เช่าให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ก่อน
แต่ว่าเรื่องนี้เราต้องฟังทั้งสองด้าน

ทั้งคุณป้าและทั้งผู้เช่าด้วยนะครับ

นี่ค่ะเปิดร้านปกติเลย
แล้วที่คลิปที่มึงมายืนด่านี่คืออะไรคะพี่
ก็ต้องการให้ทะเลมึงออกน้ำทะเลออก

มาให้แล้วจะให้ออกมันใช่เหรอ

ทำ ถ้าทุกคนปิดร้านเหมือนคุณหมดเนี่ย
ฉันปิดตอนไหนฉันเปิดทุกวันฉันมีหลักฐาน
โอ้โหนี่แหละคุณป้าซึ่งเป็นผู้ให้เช่าอาคาร
ก็มายืนต่อว่าตำหนิติเตียนนะ
บอกว่าเธอจะมาเปิดร้านแบบนี้ไม่ได้นะ
เธอเนี่ยเดี๋ยวเปิดเสร็จก็แค่มาถ่ายรูปแชะ
แชะแล้วเธอก็ปิดเธอไม่ค้าไม่ขาย
แต่ว่าตัวผู้เช่าบอกว่าเอ้าหนูก็ขายของ
เปิดร้านทุกวันและอย่างหนูขายออนไลน์บ้างแหละนะครับ

ส่วนกุ้งสามตัวที่มันอยู่ในรังในอะไรเนี่ย
มันเป็นกุ้งที่หนูเอามาขายตั้งแต่อาหารทะเลแล้ว
แล้วตอนนี้หนูเปลี่ยนเป็นขายชีสบอร์ดอะไรเนี่ยนะคุณนะ
หนูก็ขายของหนูก็ทำมาค้าขาย
หนูเช่าอาคารของป้าเนี่ยเดือนละหกเจ็ดพัน
แล้วยังไงล่ะทำไมป้าต้องมายืนด่านะครับ
และต่อมานะคุณผู้ชมผู้เช่านะฮะ
ก็ประกอบด้วยผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้ยินเสียงและเป็นคนถ่ายคลิป
นะพร้อมกับตัวของสามีก็คือนายพัฒนาอายุห้าสิบปี

ก็เข้าแจ้งความในข้อหามินประมาท
บอกว่าเจ้าของตึกหรือคุณป้าที่ให้เช่าอาคารเนี่ย
โอ้โหมายืนด่าทุกวัน
พอด่าทุกวันไม่พอเอาป้ายมาติดอยู่หน้าร้านด้วย

ก็เลยเข้าแจ้งความไว้ที่สพมาพตะพุธนะฮะ

บอกว่าตัวเขาและภรรยาเช่าตึกห้องนี้แหละ
ขายอาหารทะเลสดสัญญาเช่าเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทนาน หก เดือนนะ
ก็จะเปิดขายตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปเขาขายช่วงเย็น
เปิดมาสองเดือนแล้วจู่ป้าเจ้าของตลาดป้าเจ้าของอาคาร
ก็เข้ามาบอกนี่ถ้าเธอจะเปิดร้านเธอต้องขายทั้งวัน

ก็ทางร้านขายตอนเย็นไง
ไม่คุ้มค่าถ้าจะขายตั้งแต่เช้า
ต้องจ่ายค่าลูกจ้างต้องงุ้นอย่างนี้
แล้วลูกค้าเขามาตอนเย็นแล้วทำไมถึงจะเปิดตอนเย็นไม่ได้
คือถ้าเกิดลูกค้าเยอะตอนเย็นเขาก็คิดว่าตอนเย็นคุ้มกว่า
เออแต่ทีนี้ป้าเจ้าของอาคารก็ไม่พอใจ
บอกให้เปิดทั้งวันแล้วก็มายืนด่าทออยู่หน้าร้านหลายครั้ง
เห็นว่าร้านหนูยังไม่เปิด
สเต็ปสองก็คือพอร้านหนูเปิดตอนเย็น

สเต็ปสามคุณป้าไปเขียนป้ายไปทำป้ายมาติดเอง
นี่มีป้ายหนึ่งหน้าร้านติดไว้แบบนี้
บอกว่าบุคคลอันตรายใครโดนหลอกให้เช่า
ระวังโดนทำลายทางโซเชียล
และห้ามเอาออกจนกว่าจะย้ายออก
ขอดูป้ายหน่อยเมื่อกี้นะฮะ

แล้วมาเขียนติดไว้หน้าร้าน
ตัวคนเช่าก็งงทำไมป้าเอามาเขียนไว้แบบนี้
มันก็ทำให้ลูกค้าของร้านหนูไม่กล้าเข้า

ดิฉันก็กำลังแปลความเดี๋ยวก่อนบุคคลอันตราย

แล้วก็ไม่ทำมาหากินไม่ทำมาค้าขายอะไรอย่างนี้
ซึ่งคนเช่าก็แปลกใจกับพฤติกรรมของคุณป้าเจ้าของที่เช่านะ
เพราะว่าคนเช่าเขาจ่ายค่าเช่าตรงตลอด

นี่ไงคุณผู้ชมอันนี้คือฟังแค่นี้ก่อนนะ

ดิฉันอยากรู้เหมือนกันว่าในมุมถ้าเกิดคิดแทนป้า
ป้าจะได้อะไรจากเรื่องนี้นอกจากป้าได้ค่าเช่าแล้ว
ป้าต้องการสิ่งที่ป้าบอกมาเนี่ยเพื่ออะไร
คือป้าอาจจะต้องการว่าทำไมร้านค้าไม่เปิดทั้งวัน

ห้องเช่าตรงนี้มันจะได้คึกคัก
อีกหน่อยในอนาคตมันอาจจะให้เช่าได้อีก

อีกอย่างหนึ่งนะป้าไม่ให้ที่ร้านเขาขายแบบขายออนไลน์ด้วยนะ
คือถ้าเกิดจะขายต้องขายลูกค้าที่มาหน้าร้านนี่หรือเปล่า

อันนี้มีคนเข้าไปแสงความคิดความเห็นกันเยอะเลย
ทีนี้เบื้องต้นตำรวจสพมาพตะพุธจะเรียกเจ้าของตึก
คือคุณป้าคนนี้มาสอบสวนเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วย
อย่างที่บอกไปฟังความต้องฟังสองด้าน

ตั้งอยู่ที่ถนนหลังวัดมาบตะพุธตำบลมาบตะพุธ

คุณป้าชื่อคุณป้ามาเรียงอายุหกสิบห้าปี

คุณป้าชี้แจงเหตุผลให้นักข่าวของเราฟังบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
ป้ายอมรับเลยว่าป้าเป็นคนเอาป้ายไปติดไว้เองแหละ
แต่เจตนาจริงของป้าคืออยากให้เจ้าของร้านมาขายของทุกวัน
อยากให้ตลาดไม่เงียบอยากให้อาคารมันคึกคัก
ซึ่งร้านอื่นก็ไม่ได้มีปัญหานะเพราะเปิดค้าขายกันทุกวัน
แต่เมื่อวานป้าก็คุยกับเจ้าของร้านแล้วว่า
อยากให้เอากระชังที่มีน้ำทะเลออกจากห้องเช่า

ถ้าเกิดกรณีน้ำทะเลมันไหลมันซึมออกมาจากกระชัง

ซึ่งทางด้านเจ้าของร้านหรือว่าคนเช่า
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาออกในวันอาทิตย์นี้
ซึ่งทางคุณป้าเองก็พร้อมที่จะขายต่อให้นะ
หากทำตามกฎทำตามกติกาอีกหน่อยอาจจะขายให้เลยอาคารตรงนี้นะฮะ
ส่วนเรื่องเงินค่าเช่าก็อยากให้จ่ายตรงเวลาในวันที่ห้าของทุกเดือน
ซึ่งอยู่ในสัญญาป้าเองตั้งใจจะทำอาคารเหล่านี้
ให้ชาวบ้านได้มีอาชีพทำกินจึงไม่ได้เก็บค่าเช่าแพง
แล้วก็ให้พื้นที่เต็มที่กับผู้เช่า
เพราะป้าคิดว่าไม่มีที่ไหนที่ให้ราคาค่าเช่าดีเท่านี้แล้ว
แต่อยากให้ผู้ค้าขายผู้เช่าทำการค้าแบบเต็มที่

ตลาดตรงนี้มันจะได้คึกคักบ้าง

เราตั้งการสร้างที่ให้คนทำกิน
แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจสร้างให้อยู่เฉยอะค่ะเรามีเจตนาค่ะ
แล้วเขามาทำลายความตั้งใจดีของฉันทำไม
ฉันตั้งใจดีทำเนี่ยแค่สามพันห้าค่ะเนี่ยดูสิสามพันห้า
ห้องคู่ค่ะ ก็ให้ขายได้แต่คุณต้องเอาน้ำทะเลออก
แต่เขาไม่ยอมเอาน้ำทะเลออกซึ่งมันซึม
คุณว่าไม่เสียหายในแง่ของคุณไม่เป็นเจ้าของ
เดี๋ยวฉันเป็นเจ้าของเสียหายถ้าคุณค้าขายเนี่ยฉันไม่ว่า
ดูเป็ดย่างนี่ค่ะย่างจนควันลมไปหมด ฉันก็ไม่ว่า
ป้าบอกก็ดูร้านอื่นเขาค้าขายกันทั้งวันนะ
แต่ร้านนี้โอ้โหค้าขายช่วงเย็นเองแล้วบางวันก็ปิด
วันก็แค่มาเปิดแค่นั้นเองนะฮะ
แต่ว่าเรื่องนี้อย่างที่บอกไปฟังความสองด้านแล้วนะครับ
ส่วนด้านคดีก็ต้องติดตามเพราะว่าทางฝั่งผู้เช่า
เขาแจ้งความคดีหมินประมาทกันไว้แล้วนะคุณนะ
ทีนี้ทางคุณป้าเจ้าของตลาดก็พร้อมจะไปให้ปากคำกับตำรวจ

และอยากให้ทางผู้เช่าเดินทางไปให้ปากคำพร้อมกันด้วย
ซึ่งอยู่ข้างร้านอาหารทะเล

บอกว่าร้านดังกล่าวมาเปิดร้านประมาณช่วงห้าโมงเย็น

เปิดขายประมาณแค่อาทิตย์ละสองครั้งนะครับ

ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวของ เราติดต่อ ไปยัง เจ้าของร้านอาหารทะเล สัญญามามี สัญญาไหม

ผู้สื่อข่าวก็อยากจะเป็นตัวกลางในการเจรจาก่ายเกลี่ยให้นะครับ
แต่ว่าเราก็รอนะผ่านไปสามชั่วโมง
ทางฝั่งผู้เช่าก็ไม่มาคุณ
ทีนี้ก็เป็นเรื่องของทางตำรวจแล้วล่ะนะครับ
แต่นี่คนที่ดูในโซเชียลบอกโอ้โหเรื่องวุ่น
บางคนก็บอกก็ผู้เช่าเขาก็มีสิทธิ์ของเขา
ไม่แต่ก็ต้องดูนะว่าตอนคนที่ให้เช่า
เขาเขียนร่างเป็นสัญญงสัญญาระบุไว้หรือเปล่า
แล้วคนที่จะไปเช่าเองรับได้ไหมกับเงื่อนไขของคุณป้า

ไม่ต้องอยู่ต่ออ่านข่าวนี้ฟังข่าวนี้ยังปวดหัวเลย เออ ใช่ค่ะ อะไรครับ ข่าวเมื่อกี้เหรอ